ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชมเคยเจอไหม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านอาหารตามสั่งนะคะ
อยู่ที่ถนนเพชรกะเสมกรุงเทพ
อยู่อยู่มีผู้หญิงคนนึงถือบินค่าไฟตรงเข้ามาที่ร้าน
มาเรียกเก็บเงินค่าไฟซะอย่างนั้น
เจ้าของร้านไม่ให้นะคะแล้วเกิดอะไรขึ้นดูคลิปเลย

นี่มาในเครื่องแบบเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าชุดใหม่เหรอฮะ

ไม่ใช่แล้วนะคะแล้วมาตีเนียนอะ

ไปไปหยิบมาจากที่ไหนบ้านหน้าบ้านใครหรือเปล่า

ผู้หญิงคนนี้ถือมาเอาไปเก็บคนอื่นหรือเปล่า

ในคลิปจะเห็นหญิงเสื้อขาวคนนี้ค่ะ

มาเรียกเก็บเงินที่ร้านขายอาหารตามสั่งแห่งหนึ่ง

อย่างที่สนทนากันไปเมื่อสักครู่

ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีเพื่อนจอดรออยู่

คุณผู้ชมสังเกตดีป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์

ช่วยกันดูนะคะทะเบียนรถนะฮะรถมอเตอร์ไซคันนี้
ระหว่างนั้นชายเจ้าของร้านเดินตามไปถาม

ก็นั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์จากไปเลยค่ะ

โพสต์ไว้พร้อมข้อความบอกว่า
เตือนภัยถือบินเต็มมือ
อ้างเจ้าหน้าที่มาเก็บไฟเก็บค่าไฟ
ถือบินค่าไฟของบ้านใครไม่รู้
เดินตามบ้านบอกเป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่

มาเก็บค่าหม้อแปลงที่จะเปลี่ยนให้
ค่าเดินสายไฟก็มาเก็บ
คลิปนี้นะคะเกิดขึ้นระแวกอิสรภาพ

เผื่อมีคนเท่าคนแก่อยู่บ้านคนเดียวค่ะ
นอกจากนี้นะคะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้
ว่าสังเกตดูดีทะเบียนรถจักรยานยนต์คันนี้
ปรากฏว่าเป็นรถที่ถูกขโมยมานะคะ

ก็คาดว่าอาจจะอยู่ในมือเขานี่แหละค่ะ

เจ้าที่การไฟฟ้าต้องต้องดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้เร่งด่วนนะฮะ ครับ

ถ่ายรูปไว้หน่อยเดี๋ยวผมให้จ่าย ถ่ายแล้วโฉนดมาให้ยาม โฉนดอะไร
ไม่เลิก
ไม่ต้องกลัวครับ

ตามเจอครับ ได้ครับผมตามเจออยู่แล้ว มี

ในคลิปบอกตามเจอเดี๋ยวตามเจออยู่แล้ว

โอ้โห ยืนเถียงเขาแล้วยังบ๊ายบายส่งท้ายให้อีกต่างหากนะฮะ